ที่อุดรธานีนี่วุ่นเลยครับคุณผู้ชมฮะ
นาฬิกาเมื่อวานนี้เนี่ยมีเจ้าหน้าที่การประปา
เขาก็ไป สำรวจแนวท่อพี่บุ๊คพี่น้ำแข็งอ่าฮะ ครับ
แต่ว่าตรงหนองน้ำตรงนั้นมีมอเตอร์ไซค์จมอยู่
ก็เลยต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าใครประสบอุบัติเหตุหรือเปล่า

แจ้งกู้ภัยครับให้มางมหา
เป็นหนองน้ำกว้างประมาณหนึ่งงานลึกประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรครับ
ริมถนนทางหลวงชนบทท้ายหมู่บ้านโนนยางหมู่ห้า
ที่ตำบลกุศะอุดรธานี
แต่ไม่ทราบหมวดจังหวัดล้มตะแคงอยู่ในหนองน้ำนี่แหละ
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันลากลากลากขึ้นมานี่
ชาวบ้านก็มามุ่งดูกัน
ส่วนผู้ขับขี่ทีแรกยังไม่เจอตัว
แต่สันนิษฐานว่าอาจจะจมน้ำไป

นี่ตอนลากมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาได้แล้ว

สันนิษฐานไว้ก่อนนะคนจมน้ำหรือเปล่า

จัดชุดประดาน้ำลงน้ำไปแล้ว
ลงไปงมค้นหาอยู่ชั่วโมงหนึ่ง

ไปถามใครดีล่ะถามชาวบ้านแล้วกัน
พี่วิจิตรพี่วิจิตแกบอกช่วงเช้าวันเกิดเหตุเนี่ยนะ
ก็เห็นเจ้าหน้าที่การประปามาสำรวจแนววางท่อน้ำ
ก็มาเจอมอเตอร์ไซค์คาวาซากิคันนี้อยู่ ในหนองน้ครับ

ก็เลยวิ่งไปให้ช่วยประสานผู้ใหญ่บ้าน

แต่ทีนี้คุณผู้ชมสามวันก่อนหน้านั้นเนี่ย
พี่วิจิตแกบอกแกเห็นผู้ชายคนหนึ่งไม่คุ้นหน้า
ดูแล้วไม่ใช่คนในหมู่บ้านแต่ดูลักษณะเมานะ
ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วตกลงไปในหนองน้ำ
เห็นว่าเขาเนี่ยพยายามจะดึงรถขึ้นฝั่ง
ตอนนั้นพี่วิจิตรก็คิดว่าน่าจะเป็นคนเมามาจากที่อื่นแหละ
ไม่อยากไปยุ่งด้วยเดี๋ยวจะเป็นปัญหาครับ

ไม่แน่ใจว่าไอ้มอเตอร์ไซคันนั้นที่พี่วิจิตรเขาเห็นน่ะ
เป็นของผู้ชายคนเมาคนนั้นหรือเปล่าครับ
ส่วนผู้ใหญ่บ้านโนนยางอย่างผู้ใหญ่เกียรติศักดิ์ก็เชื่อว่า
น่าจะเป็นรถของคนต่างพื้นที่
เพราะพอไปถามชาวบ้านไม่มีใครรู้จัก
ไม่มีใครเคยเห็นเลยครับไม่คุ้นตาเลย
แต่ก็เอาเป็นว่าขอให้ไม่ได้เป็นอุบัติเหตุก็แล้วกัน
อาจจะเป็นการหลงลืมทิ้งไว้
แต่ใครมันจะหลงลืม มอเตอร์ไซค์ ทิ้งไว้ในหนองน้ำนี่สิคุณผู้ชมฮะเออนั่นสิครับครับ
เบื้องต้นครับเดี๋ยวจะเอารูปถ่ายของ มอเตอร์ไซคันนี้ ค่ะ
ไปประสานกับผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านอื่นนะ
จะได้ติดต่อดูซิว่ามีหมู่บ้านอื่นมีใครเคยพบเห็นหรือเปล่านะครับ นั่นสิ
หรือเมาทิ้งรถไว้เลยหรือเปล่า เออนะฮะ นั่นน่ะสิ